เข้าสู่ความแซ่บในรายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้จะเจอกับเราสองคนนะคะเชอรี่แล้วก็พลอยพร้อมกับเรื่องราวแซ่บๆในวงการบันเทิงค่ะอ่างั้นอย่ารอช้าเลยเนาะมา เริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสาวๆหลายคนอาจจะหัวใจสลายก็เป็นได้ อืม ค่ะ อีกแล้ว
เมื่อหนุ่มโบธนากร เขาออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่พิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการที่ได้คบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีไปติดตามแพลนงานวิวาห์ของเขากันค่ะ เออ
นี่แหละค่ะหนุ่มโบธนากรนะคะสำหรับ หนุ่มโบเนี่ยเขาบอกว่ามี plan ที่จะควงแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปี เข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้
โดยเจ้าตัวเผยว่าจะจัดเตรียมงานในแบบพิธีจีนอย่างเดียวเพราะว่าทั้งตัวเองแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยมีเชื้อจีน
ส่วนงานฉลองมงคลสมรสก็จะมีขึ้นในวันเดียวกันค่ะซึ่งตอนนี้ก็เตรียมงานไปได้ประมาณสี่สิบ
แล้วทั้งให้ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวลองชุดแล้วก็คิดทีมงานบ้างส่วนสินสอดทองมั่นเจ้าตัวก็ทุ่มเต็มที่ให้สมเกียรติฝ่ายหญิงค่ะ
เรือนหอโบรับว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงซื้อ

ว่าจะได้เข้าอยู่หลังแต่งงาน
ก่อนจะยอมรับนะว่ามีอาการเครียด

แต่ก็จะทำทุกอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เรื่องข่าวดีก็วันที่ สิบแปด ธันวาคมครับ

แล้วก็ช่วงสายๆประมาณสัก สิบเอ็ดโมง
ก็จะเป็นงานเขาเรียกว่าเลี้ยงมงคลสมรส
เป็นงานสั้นกระชับง่าย
ที่คิดนะฮะง่ายแต่ออกมามันจะง่ายหรือเปล่า

มีสถานที่ มีร้านตัดชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในขั้นตอนการ

น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ล่าสุดเพิ่งคุยกันว่าเออเอาธีมสีอะไรกันดีเท่านั้นเอง

โอ้โหก็ให้เท่าที่เราตามความเหมาะสม

โชคดีที่ครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาน่ารักมาก

ขอแค่ดูแลลูกสาวเขาดีๆก็พอแล้วฮะ

เรือนหอตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ

แต่ว่าจริงแล้วคือคงแต่งงานกันไปก่อนแหละครับ

แล้วก็บ้านก็คงจะทำไปเรื่อย
ก็เตรียมสละโสดอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ

เนื้อคู่ประตูถัดไปเขาชื่อคุณวี
แต่จะบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะจัดธีมแต่งงานแบบไหนนะ
เพราะว่าคุณโบเองก็เป็นอดีตบอยแบนอยู่เหมือนกันนะ
วงโอโซนย้อนไปประมาณนู้นสิบปี

ที่รู้ที่ดิฉันรู้นี่ไม่ได้แก่นะ